หลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลหนึ่งนะคะที่ยโสธร
เขาก็โพสต์เรื่องราวในโลกโซเทียลบอกว่าเขาไปอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยช่วงเที่ยงคืน

เดาว่าน่าจะเป็นแมงมุม
เขาก็เลยรักษาเองเขาเอามะนาวมาล้างแผล

แต่ปรากฏว่ากลายเป็นหนังแบบเน่าเลย

ทางโรงพยาบาลยะโสธรก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นแมลงชนิดไหนกัด
แต่ว่าปล่อยไว้นานเกินไป
แล้วก็ล้างแผลไม่ดีมันไม่สะอาดนะคะ
เลยกลายเป็นโรคหนังเน่าแล้วนะคะ

เนี่ยต้องล้างแผลให้สะอาดและทางที่ดีไปหาคุณหมอดีกว่า
นายแพทย์สมศักดิ์ชาวสิริกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลยโสธร
และคณะแพทย์ได้ร่วมกันแถลงข่าวนะคะ
สำหรับการรักษาประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง
ในอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร
คือเขาถูกแมลงกัดค่ะแล้วก็เป็นแผลติดเชื้อที่ขา

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่ไปอยู่ในทุ่งนาตอนเที่ยงคืนเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าแมลงอะไรตอนแรกเขาเดาว่าน่าจะเป็นแมงมุม
แต่ว่าหลังจากนั้นมันบวมมากมันแดงมาก
เขาใช้น้ำมะนาว รักษาแผล ค่ะ
ไปปรึกษาคนเท่าคนแก่ภายในหมู่บ้าน
ก็แนะนำว่าให้ไปหาหมอแมงมุมสิ
แล้วก็เป็นยาสมุนไพรมารักษาอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็ใช้แบบเหมือนเอาเข็มเนี่ยบ่งหนองออก
เอาว่านไปใส่แผลแล้วอาการก็ไม่ดีขึ้น
จนสุดท้ายก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัด
นะคะทางคุณหมอก็ได้ผ่าตัดต้องผ่าตัดเลยนะ
แต่อาการไม่ดีขึ้นค่ะเมื่อเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลยะโสธร
เนื่องจากว่าแผลบวมแดงแล้วก็ติดเชื้ออย่างรุนแรง
จนตอนนี้คุณผู้ชมคะกลายเป็นโรคหนังเน่า
คุณหมอก็ต้องรักษาตามอาการของโรค
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยโสธรบอกว่าโรคหนังเน่าเป็นโรคที่ร้ายแรงค่ะ
จะมีการแพร่กระจายแล้วก็ลุกลามเร็วมาก
และยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าถูกแมลงชนิดไหนกัด
เนื่องจากว่าไม่เจอตัวไม่เจอซากของแมลงนะคะ
แต่ว่าโรคหนังเน่าเนี่ยมันเกิดได้หลายปัจจัย
ต้องรักษาแผลให้ถูกวิธีตอนนี้อาการของคนไข้ดีขึ้นตามลำดับ
อนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้วก็เลยเนี่ยต้องเตือนกันนะคะ
ต้องระวังล้างแผลให้สะอาดด้วย